ผมเสนาลิงโหลดแล้วแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง
โหลดสิครับจะได้มาดูผมนะครับ
อบตมหาสนุกทุกวันอาทิตย์สี่โมงเย็น
อะไรออกไม่ต้องหัวเราะมากขอโทษครับผม รายการต่อไป
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง

อบตมหาสนุกมาแล้ว
อบตมหาสนุก
จูงมือบุตรฉุดมือหลานกำมือแฟนควงแขนแม่ยายมุ่งหน้าสู่พื้นที่แห่งความครื้นเครงกับรายการอบต.มหาสนุกรายการเดียวในประเทศไทยครับที่เสิร์ฟความสนุกสนานเฮฮาล้านลากันถึงหน้าอบต.พร้อมทุนสนับสนุนชุมชน เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเทศกาลวันสงกรานต์เราจึงถือฤกษ์งามยามดี
รวบรวมความสนุกสนานที่เราเคยยกพลไปหาพ่อแม่พี่น้องกันถึงหน้าอบต.ให้กับคุณผู้ชมได้อมยิ้มและหัวเราะกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งตอนนี้ครับคารวานแห่งความครื้นเครงจากคุณเสนาลิงและรายการอบตมหาสนุกของเราได้เดินทางไปมอบความหรรษาให้กับพ่อแม่พี่น้องกันแล้ว
จังหวัด ยี่สิบสี่ ตำบล สองร้อยห้าสิบ หมู่บ้าน และกว่า ห้าหมื่นสองพัน ครัวเรือน
และนอกจากเสียงหัวเราะและความสนุกสนานแล้วเนี่ยเราก็ยังได้พบกับเรื่องราวดีมากมายครับ
วิถีชีวิตอาชีพวัฒนธรรมและการแสดงพื้นบ้านรวมถึงอาหารท้องถิ่นน่ากินน่ากินเหล่านี้
เราจึงได้รวบรวมเป็นเรื่องราวสุดพิเศษกับพี่
ของดีประจำรายการอบตมหาสนุกนั่นเองล่ะครับ
ในช่วงอบตขอโชว์ที่พากันตบเท้าเข้ามาสร้างสีสันพร้อมทั้งเรียกเสียงฮา
ซึ่งแต่ละอบตครับต่างก็ส่งโชว์ที่เรียกว่าเป็นทีเด็ดของพวกเขาส่งเข้าประกวดมาก
มายและนี่ก็คือสามโชว์ที่หลายคนยังประทับใจนั่นเองล่ะครับ
เริ่มจากเฮเรือบกจากอบตถ้ำรงจังหวัดเพชรบุรี
ประเพณีการละเล่นโบราณของชาวตำบลถ้ำรงแถมยังหาชมได้ยากแล้วล่ะครับ
ในปัจจุบันนำทีมโดยคุณลุงมากตัวจี๊ดสุดฮา
หัวหน้ากลุ่มอนุรักษ์เฮเรือบกถ้ำรงที่เล่นเอาพิธีกรและแขกรับเชิญ
เนี่ยหงายเงิบกันเป็นแถวละ คุณพ่อชื่อคุณพ่ออะไรครับ
มาอยู่ที่นี่ทำไมครับพ่อมาก เพราะว่ามันตายไปแล้วต้องมาหาแม่นาค

ถ้าจะชมการเขาเรียกการละเล่นเรือบกเนี่ยนะ

พบได้ก็คือตอนออกพรรษา
ออกพรรษาแล้วก็อยู่ในกฐินครับสงกรานต์กฐินเป็นต้น
อยู่ในกระถิ่นก็คือเอาเรือไปแขวนไว้ที่ต้นกระถิ่น
อย่างนั้นนะแล้วมันตกลงมาแล้วคนก็รับไว้
แล้วก็ลงเรือมาพายเฮโลสาร เฮ้ยเป็น
ยังไงล่ะทันทุกมุกโดนทุกเม็ด
เล่นเอาฮาหงายหลังจนเอวเคล็ดกันทุกรายเลยครับ
แต่ว่าตอนนี้เรามาดูอีกหนึ่งโชว์สุดประทับใจกันดีกว่า
กับเดี่ยวศิลปินจากอบตแหลมฟ้าผ่าจังหวัดสมุทรปราการ
ศิลปินเดียวที่ใส่เตี๋ยวเฮ้ยผ้าเขามาครับ
มาโชว์เสียงร้องพร้อมกีต้าคู่ใจ
ที่สำคัญเนี่ยยังมีความสามารถในการแต่งเพลงอีกด้วยนะ

แม้กระทั่งเพื่อนมอเตอร์ไซค์คว่ำเนี่ย
ก็ยังแต่งเป็นเพลงได้แม่ช่างเป็นคนอารมณ์สุนทรีซะจริงๆ
ตำบลเรา เฮ้ยเฮ้ย

แบบมีเขาเรียกมีจิตวิญญาณของการแต่งเพลง

เพื่อนเขามอเตอร์ไซค์ล้มระเนระนาดเลือดออกแทบตาย
เพราะไปซื้อข้าวเขาก็เอามาแต่งเพลง

วันหนึ่ง เพื่อนผมไปซื้อไก่
ที่ลานประไพ ที่ลานประไพปากซอย
ขากลับรถมอเตอร์ไซค์
กิ้งไปไก่ก็ลอยขาก็พลอย

แต่งมันได้ทุกอย่างจริงครับแม่
เรียกว่าเป็นคนมีพรสวรรค์สุดละ
ส้มตำลีลาจากอบตท่าราบจังหวัดราชบุรี
นี่คือแก๊งสุดเฟี้ยวประจำตำบล
ที่ขอมาโชว์ลีลาควงสากแบบสุดสะเดา
แถมยังการันตีด้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับ
ที่หนึ่งประจำจังหวัดราชบุรีอีกด้วยนะ
ถ้าไม่เชื่อครับให้พี่ลิงเขาถามเพื่อการันตีความเด็ดกันอีกรอบดีกว่า
เฮ้ยโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ในท่าลาบเราก็ชนะเลิศไปที่จังหวัดเราก็ชนะเลิศ
จ้ะตลาดศรีเมืองด้วยค่ะ
ตำที่ตรงตลาดศรีเมืองตอนที่รถเข้ากันเยอะเราตำตรงขวางทางเขาเลย

และที่สุดของโชว์สุดจี๊ดประจำตำบล
ต้องขอยกให้กับโชว์นี้เลยครับ
ส้มตำลีลาจากอบตท่าราบจังหวัดราชบุรี
ก็เพราะด้วยลีลาที่ทำเอาชาวบ้านเนี่ย
ต้องลุกขึ้นมาแดนส์กันทั้งตำบลเลยล่ะครับ
วกกับการลงทุนแต่งหน้าแต่งกายแบบจัดเต็ม
แบบไม่อายใครในปัตตภีนี้
เรียกว่าโชว์นี้เนี่ย entertain คนดู
ทั้งในจอและนอกจอของจริงล่ะครับ
ชั่วโมงผ่านไป ยังไม่เสร็จเลยนะครับ
ลูกค้าตอนนี้หอบเสื่อกลับบ้านกันหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ไม่ได้ตำอะไร มัวแต่ลำ

เอวดีจริงๆนะครับ เต้นเก่งจริงๆนะครับ
ครกแตกมาแล้วนะครับผมไม่ต่ำกว่าสิบใบนะฮะ

เฮ้เฮ้เฮ้เอ่อไม่ใช่เต้นกันอย่างเดียว

โอ้โห นี่เป็นการโยก
ผมนั้นหาเอวไม่เจอเลยนะครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ลีลาออกจะเด็ดสักขนาดนี้เนี่ย
เรื่องรสชาติล่ะจะเด็ดสักขนาดไหน
ให้พี่ตั๊กเขาบอกคุณผู้ชมกันเองดีกว่านะ

รบกวนช่วยกันชิมชิมหน่อยครับผม
อันนี้ลูกๆรู้ไหมที่ทำกันอย่างนี้

เราแล้วเขาเป็นเมียคนอื่นไปแล้วเขาเป็นเมียคนอื่นไปแล้ว

คารมของแม่เขาเนี่ยเด็ดซะยิ่งกว่าล่ะแม่
ทำเอาพี่ตั๊กเนี่ยถึงกับกุมขมับอย่างที่เห็นล่ะครับ
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความประทับใจในช่วงอบตขอโชว์เท่านั้นนะแม่
เรื่องการแสดงเนี่ยผ่านไปแล้วครับ
ตอนนี้เราหันมาดูเรื่องอาหารจานเด็ดประจำตำบล
ในช่วงอบตขอปรุงกันบ้างดีกว่า
ซึ่งช่วงนี้ครับทางรายการก็ได้นำเสนอเรื่องราวของอาหารพื้นบ้านมากมาย
ที่หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็นมาให้ทุกคนได้น้ำลายสอกันทั่วหน้าละ
และนี่ก็คือสามเมนูเด็ดสุดแปลกที่ใครต่อใครเนี่ยก็ต้องอุทานออกมาว่า
เริ่มจากกบโอมโหลาน
ที่เรานำเมนูกบโอหรืออาหารพื้นบ้านของชาวไทยทรงดำที่อาศัย
ในตำบลดอนมะนาวจังหวัดสุพรรณบุรี

ทีมไหนเนี่ยจะทำน้ำหนักได้มากที่สุด
ด้วยการนำกบมาสับให้ละเอียด
แล้วนำไปผัดกับเครื่องแกงเผ็ด

ก็ยัดใส่กบตัวใหญ่และนำไปย่างให้สุก
แม่เห็นแล้วก็น้ำลายสอล่ะครับ

ต่อกันที่แซ่บนัวอัวดอกแคครับที่เรานำเมนูอัวดอกแคหรือห่อหมกปลาแม่น้ำโขง
ที่นำไปยัดใส่ดอกแคนาอาหารจานเด็ดของชาวตำบลศรีกายจังหวัดน้องคาย
มาแข่งขันกันว่าทีมไหนครับจะทำออกมาได้อร่อยนัวที่สุด
วิธีการทำครับเพียงนำหัวหอมพริกแห้งตะไคร้ผักชีลาวใบมะกรูด
มาตำรวมกันกับเนื้อปลาสับและเนื้อหมูสับจนละเอียด
จากนั้นครับก็นำไปยัดใส่ดอกแคนาใหญ่ตูม
แล้วนำไปนึ่งแค่นี้เองล่ะครับแม่เห็นแล้วก็หิว
และอีกหนึ่งเมนูครับต้องนี่เลยกระบองจ่อห้าดาว
ที่เราได้นำเมนูกระบองจ่ออาหารทานเล่นของชาวมอนในตำบลสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
มาแข่งขันกันว่าทีมไหนเนี่ยจะทำได้หรูที่สุด
วิธีการทำครับเพียงนำมะละกอมาขูดหรือหั่นให้เป็นชิ้น
ผสมรวมกันกับแป้งที่ผสมน้ำรอไว้แล้วหย่อนลงในน้ำมันทอดให้สีพอออกเหลืองเหลืองครับ
กินพร้อมกันกับน้ำจิ้มที่มีส่วนผสมของน้ำมะขามเปียกถั่วลิสงบดเกลือขมิ้นพริกป่นแป้งทอดกรอบและน้ำตาล
รับรองว่าอร่อยสุดละ
แต่ที่สุดของอาหารจานเด็ดประจำตำบลต้องขอยกให้กับจานนี้เลยครับ
กบโอมโหลานจากอบตดอนมะนาวจังหวัดสุพรรณบุรีครับก็แหม
แปลกสักขนาดนี้เนี่ยแถมยังหากินได้ยากอีกนะ
เพราะเมนูนี้ครับเขาจะทำกินกันเฉพาะวันที่มีแขกคนสำคัญมาเยี่ยมเยี่ยน
จะไม่ยกให้เมนูนี้เนี่ยเป็นที่สุดของอาหารจานเด็ดประจำตำบลได้อย่างไร
แถมก่อนหน้านี้ครับยังต้องออกไปตามหากบกันอีกเฮ้ย
เราไปย้อนดูภาพความสนุกสนานและความประทับใจของชาวบ้าน
ที่ต้องออกไปตามหากบเพื่อนำกลับมาแข่งขันกันทำ
กบโอกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่าครับ
นั่นไงได้แล้วแม่ตัวเบอร์เรอเลยล่ะครับ
นี่ก็ได้อีกตัวแล้วล่ะแล้วแม่คนนี้ล่ะเห็นวิ่งมาแต่ไกลเลย

และในเมื่อทั้งสองทีมได้กบกันมาเรียบร้อย
เราไปชมการแข่งขันกันทำกบโอของชาวบ้าน
ทั้งสองทีมกันอีกสักรอบดีกว่าครับ
ผมเราจะทำการยัดเอาน้ำหนักให้มากที่สุด
พร้อมแล้ว ยัดเลย ลุยเลย

สีฟ้า ยัดแบบหนัก
หน่วงมาก จะ จะ โอ้โห
ยังไงก็ได้อย่าให้ท้องแตก
ถ้าท้องแตกแพ้ทันที

โอ้ยพี่มากจ๋านาค
นาคจะคลอดแล้ว
ยัดเข้าทางปากด้วยอะ ไป
ปิ้งน้องกบไปก็ร้องไห้ไปด้วยละเนี่ยแม่
สงสัยแม่เขาจะทำไปอินไปล่ะครับ

มีเหรอที่พี่ลิงจะไม่ขอเข้าไปสัมภาษณ์
เมนูนี้ท่านมีความรู้สึกว่ายังไงบ้างครับท่าน
คุมขมับคุมขมับ ปกติเคย ได้กินไหมลูก? หนูเป็นไรลูก
เคย อร่อย ไหมลูกอืมเคยครับ

เผ็ด เผ็ด เผ็ดเขาเขาชื่อเมนูอะไรลูกเมนูนี้
กบ กบ กบกบ กบอะไรครับ กบหมอ สุดยอด รู้เรื่องเขายังรู้เรื่องอยู่

หมดแล้ว นี่แหละครับแขก วี ไอ พี ประจำตำบลที่ถ้าเข้าหาไม่
เป็นเนี่ยก็จะเจ็บตัวอย่างที่เห็นเนี่ยล่ะครับ
และนี่ก็คือความสนุกสนานในช่วงอบตขอปรุง
ที่สุดของอาหารจานเด็ดประจำตำบล
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะ

เรายังมีเรื่องราวความเป็นที่สุด
ตอนนี้พักกันสักครู่ดีกว่าครับ
อบตมหาสนุก